ช่วงแม่สายมู คนเกิดวันไหน ปากจะพาซวย จนต้องขึ้นโรงขึ้นศาล เดี๋ยวหมอวังจะมาเฉลยให้รู้กัน แต่ตอนนี้ไปดูดว
ประจำสัปดาห์กันก่อนเลยค่ะ สำหรับคนที่เกิดวันจันทร์นะคะในช่วงสัปดาห์นี้ในเรื่องการงาน
ค่ะเขาบอกว่าให้คุณเนี่ยระวังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของลายลักษณ์
อักษร เอกสารสัญญิงสัญญาหรือการตกลงปรงใจ
การเงินของคนวันจันทร์นี่มันมาพร้อมกันจริงๆกับเรื่องของงาน
การเงินมีความติดขัดเงินที่คิดว่าจะได้เท่านี้มันอาจจะได้น้อยกว่า
สำหรับคนที่เกิดวันอังคารในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ
การงานของคุณมีเกณฑ์ที่ดีมากๆ คือจะได้รับการช่วยเหลือ
หรือได้รับโอกาสดีๆเนี่ยจากผู้หลักผู้ใหญ่
หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสทางการค้าธุรกิจใหม่ๆ

ส่วนในเรื่องการเงินดีเวอร์นะคะ
เมื่องานมาเงินมันก็ต้องมาด้วยถูกเปล่า
การเงินเพิ่มพูนจ้ะถึงแม้จะต้องหนักเหนื่อยหน่อย
แต่ก็แลกมาด้วยผลประโยชน์นั่นเอง
สำหรับคนที่เกิดวันพุธในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะ
งานของคุณนั้นบอกว่าอาจจะมีเรื่องของความไม่คุ้มค่าในการทำงาน เหนื่อยมากอะเออ
แต่ว่าไอ้สิ่งตอบแทนหรือว่าเงินที่ได้มันอาจจะดูไม่ค่อยคุ้มกับสิ่งที่เราทุ่มเทเท่าไหร่
การเงินของคนที่เกิดวันพุธนะคะ สัปดาห์นี้การเงินของคุณเริ่มดีขึ้น
โอกาสในเรื่องของเงินที่จะเข้ามาหรือโชคลาภเล็กๆน้อยๆนั้นก็จะมีด้วย
สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะในช่วงสัปดาห์นี้ค่ะจะพูดถึงในเรื่องของด้านการงานนะคะ
ถ้าคุณอยากจะทำงานให้ง่าย และทำงานอะไรก็ตามให้มันรู้สึกว่าสะดวกคล่องตัวขึ้น
คุณอาจจำเป็นที่จะต้องรับฟังคนอื่นให้มากไปกว่าเดิม
การเงินของคนวันพฤหัสบดีนะคะบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้การเงินของคุณเนี่ยเหนื่อยเลยล่ะ
อาจเจอเรื่องหนักใจมีค่าใช้จ่ายที่เรารู้สึกว่าไม่ได้จำเป็น
สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะในช่วงสัปดาห์นี้เรื่องการงานของคุณเบื่อเหนื่อยเซ็งมาก
การเงินของคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้บอกว่าต้องมีเรื่องของค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมเยอะหน่อยในช่วงสัปดาห์นี้
แต่เป็นค่าใช้จ่ายแบบระยะสั้นๆสำหรับเรื่องการงานคนที่เกิดวันเสาร์สัปดาห์นี้ค่ะ การงานวันเสาร์ดีค่ะ
สิ่งที่ทำเอาไว้ดีขึ้น สิ่งที่ตั้งใจเอาไว้ทำได้ การเงินคนวันเสาร์นะคะ มีเกณฑ์เสียเงินไปกับเรื่องของรถราพาหนะ
ซ่อมแซม ซ่อมบำรุง หรือบางคนนี่อาจถึงขั้นมีเกณฑ์ซื้อรถใหม่หรือขายรถเก่านั่นเอง
คนวันอาทิตย์ค่ะในช่วงของสัปดาห์นี้เขาบอกว่าช่วงนี้งานของคุณนั้นถ้ามีช่วงจังหวะของการต้องทำงานใกล้นาย
งานของคุณจะมีโอกาสหรือมีทิศทางในการเรียนรู้ไปในทางที่ดี
การเงินของคุณบอกว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ การเงินเนี่ยอาจจะแบบ มันมีเรื่องให้เสียเงินไปกับเรื่องของคนในครอบครัวเป็นส่วนใหญ่
คนที่จะลำบากเพราะปากตัวเองจนถึงขั้นเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลให้ระวังคือคนที่เกิดวัน เสาร์นั่นเองนะคะ
คนวันเสาร์เนี่ยสัปดาห์นี้นะต้องบอกอย่างนี้หนึ่งอะไรก็ตามที่ทำไม่ถูกต้อง
อะไรก็ตามที่ทำผิดพลาดไว้ลายลักษณ์อักษรเอกสารการตบปากรับคำหรือใดๆก็ตามที่คิดว่าจะมีช่องว่างให้คนอื่นเล่นงานเราได้
คำว่าปากของยุคนี้หวังจะเตือนแบบนี้นะ มันรวมไปถึงแม้กระทั่งการใช้โซเชียลมีเดียต่างๆ
การโพสต์ การคอมเมนต์ มีค่าเท่ากับเป็นตัวแทนของคำพูดที่ไม่ได้อ้าปาก แต่ใช้คีย์บอร์ดเป็นอาวุธ
ดังนั้นไม่ใช่แค่ปากไปพูดอย่างเดียวนะจ๊ะ ยุคนี้ถ้าเตือนแบบนี้คือให้ระวังเพราะปัญหานี้อาจบานปลายถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาล
การแก้เคล็ดแบบง่ายๆเลย อันดับแรกค่ะ เขาบอกว่าช่วงนี้ให้เราไปทำทานด้วยการปล่อยปลาหน้าเขียง คืออะไรก็ตามที่คิดว่าเอ้ย มันจะเป็นเคราะห์เป็นโศก หรือว่าเป็นเรื่องของปัญหาให้เราเนี่ยหลุดให้เราพ้นให้เรารอด
และมีพระประธานชื่อว่าหลวงพ่อโต ไปไหว้ขอพร ขอสิริมงคล ขอสติให้เรานั้นรอดพ้นจากความผิดพลาดที่จะเกิดเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลนั่นเองค่ะ